คุณผู้ชมฮะตอนนี้ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำมันแพง
ปุ๋ยแพงต้นทุนของเกษตรกร
บอกว่าจะรับไม่ไหวต่อไปแล้ว

ดังนั้นติดตามว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือเกษตรกร

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพขี้ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งท่านผู้ชมครับ

เรื่องเศรษฐกิจปากท้องต้องสนใจต้องฟังครับ

เราจะได้เตรียมตัวตั้งรับว่าชีวิตประจำวันของเรา
เราจะต้องเจออะไรยังไง
โดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมัน
ซึ่งล่าสุดราคาน้ำมันตลาดโลกยังขยับอยู่ตลอด
ปัญหาก็คือรัฐบาลจะเอายังไง

โดยเฉพาะราคาน้ำมันดีเซล
ซึ่งเป็นปัจจัยไปถึงต้นทุนการผลิตต้นทุนการขนส่งทั้งหลายทั้งปวง
รัฐบาลจึงต้องหัวหมุนกับเรื่องราคาน้ำมันดีเซลนี่แหละครับ
ว่าจะแก้ปัญหายังไงดีหาทางออกยังไงดี
จำได้ไหมครับของเก่าเนี่ย
ที่ตกลงกันไว้เดิมคือตกลงกันว่า
จะให้ขยับราคาขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นบันได
สัปดาห์หนึ่งขึ้นไปบาทหนึ่ง ขึ้นไปจนถึงสามสิบห้าบาทต่อลิตร
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
เขาไม่ขึ้นไม่ขยับแต่ว่าเนี่ยพอสัปดาห์นี้นี่นี่
เริ่มทำงานวันแรกของราชการเนี่ย ต้องลุ้นกันว่าเขาจะเอายังไง
เขาจะประชุมกันว่าจะเอาไว้ที่สามสิบสามบาทต่อลิตรอย่างเดิม
หรือขยับขึ้นไปอีก สิ่งที่ต้องรู้คือ
โดยราคาน้ำมันดิบที่เป็นอยู่ตอนนี้หมายถึงว่าราคาน้ำมันดิบที่ซื้อขายตอนนี้
ถ้ารัฐบาลไม่เอากองทุนน้ำมันไปจุนเจือไปอุ้มราคาน้ำมันดีเซลไว้
รู้ไหมครับว่าราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊ม จะขายเท่าไหร่
สี่สิบบาทครับ เกินสี่สิบบาทด้วย ฉะนั้น
นอกจากว่าจะเอาเงินจากกองทุนน้ำมันมาอุ้มแล้วเนี่ย อีกแนวทางหนึ่งที่ ที่
รัฐกำลังคิดอยู่คือแนวทางการลดภาษีน้ำมัน ที่คุยคุยกันตอนนี้เนี่ย
การลดภาษีน้ำมันมันมีทางเลือกเป็นสองแนวทาง
ท่านฟังนะหนึ่ง ลดภาษีน้ำมันลิตรละสามบาท
นานสามเดือน ลดภาษีน้ำมันดีเซลลิตรละสามบาทนานสามเดือน
นี่แนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สอง
ลดมันห้าบาทเลย ภาษีเนี่ยลดไปห้าบาทแต่ว่าใช้เวลานานแค่สองเดือน
ทั้งสองแนวทางนี้ ใช้เงินเท่ากันคือสองหมื่นล้าน
เพราะว่าการลดภาษีน้ำมันดีเซนทุกหนึ่งบาท มันจะทำให้รายได้ภาครัฐหายไปเดือนละ
หนึ่งพันเก้าร้อยล้านบาท ถ้าลดสามบาท
หายไปเดือนละเท่าไหร่ครับที่รัฐควรจะได้เนี่ยหายไปห้าพันเจ็ดร้อยล้าน
เอาแล้วถ้าลดต่อกันสามเดือน รายได้ของรัฐที่ควรจะได้เนี่ย
หายไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้าน
ทีนี้ถ้าสูตรในรถห้าบาทนานสองเดือนเนี่ย เงินของรัฐที่จะเก็บภาษีได้
หายไปหนึ่งหมื่นเก้าพันล้าน เอาตัวเลขมาให้ดู
ท่านผู้ชมอย่าไปเวียนหัวกับมัน เอามาให้ดูเฉย
ว่าเรื่องปัญหาน้ำมันเนี่ย ประชาชนก็เครียดรัฐบาลก็เครียด
เครียดกับราคาน้ำมันตลาดโลกยังพุ่งไม่หยุด เครียดกับการตัดสินใจที่จะจะขยายเวลาลดภาษี
ในภาวะที่รัฐบาลก็ต้องกู้เงินหัวหมุนกันอยู่เนี่ย แล้วไหนจะปัญหา กองทุนน้ำมันที่ติดลบอยู่
ติดลบอยู่เอาตัวเลขมาอ่านให้ฟังเฉยๆ หกหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน
แล้วจะทำยังไงก็ต้องเร่งกู้สิครับ ไปทำอะไรได้ล่ะครับ
ต้องกู้เงินมาโปะลงไปในกองทุนน้ำมัน
ถ้ากู้ไม่ได้ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกู้ในประเทศ
ถ้ากู้ไม่ได้ทำไงครับอ้าวก็ต้องของงบประมาณจากรัฐบาลสิครับ
ให้รัฐบาลตั้งงบประมาณรายจ่ายให้ อ่าแล้วรัฐบาลจะเอางบที่ไหนมา
เพราะตอนนี้งบทุกตัวก็ตึงมือหมด รัฐบาลหมดเงินไปกับสารพัด
โครงการเยียวยาประชาชนเนี่ย ตอนที่โควิดระบาด
สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย นี่คือความลำบากในแง่มุมของรัฐบาล
แต่ลำบากยังไงก็ตาม ในช่วงที่ประชาชนลำบาก
รัฐบาลก็ลำบาก ลำบากกันลำบากเจอกัน
หลักคิดของการบริหารประเทศคือ รัฐบาลต้องยอมลำบาก
เพื่อให้ประชาชนลำบากและเดือดร้อนน้อยที่สุด
นี่เป็นหลักคิดของรัฐบาลทั้งโลก หลายประเทศเขาก็ยอม ลดภาษี
ภาษีน้ำมันเนี่ย ลดลงมาเกือบจะเป็นศูนย์ ประเทศไทยของเราก็เคยลดภาษีน้ำมันดีเซลลงมา
ลิตรละเท่าไหร่รู้ไหมครับ ลิตรละครึ่งสตังค์

เคยเกิดขึ้นแล้วเคยทำมาแล้ว
รัฐบาลตอนนั้นก็ขาดรายได้ไปมหาศาล
แต่ว่าเอาให้ประชาชนอยู่ได้ไว้ก่อน
ให้ประชาชนอยู่ได้ไว้ก่อน
ฉะนั้นรัฐบาลนี้ก็ต้องฟังครับ
ต้องฟังต้องดูต้องคิด
ว่าต้องยอมลำบาก
รัฐบาลยอมลำบากวิ่งหาเงินกันไปเถอะ
นี่ก็เป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่า

มีแฟนรายการขีดเส้นใต้ที่เป็นเกษตรกร

เขาตัดท่อทวงติงมาว่า
เวลาผมพูดถึงความเดือดร้อนจากน้ำมันแพงเนี่ย
ผมจะพูดถึงความเดือดร้อนในภาคขนส่งภาคการผลิต
แต่ว่าผมไม่พูดถึงว่าไอ้น้ำมันแพงเนี่ย
มันก็เป็นต้นทุนของอาชีพเกษตรกรมากเหมือนกัน รถไถ ที่ไวไถเอาไว้ทำไร่ทำนาเนี่ย
มันก็กินน้ำมันนะครับ รถอีแตนที่ใช้กันอยู่ก็กินน้ำมัน
เครื่องสูบน้ำเข้านาก็กินน้ำมัน ล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นทั้งนั้น
ถึงเวลาขายผลิตผลพืชไร่ได้มา พอไปเปิดดูฝั่งรายจ่ายที่ทำบัญชีไว้
มันไม่คุ้มทุนนี่ครับเพราะว่าราคาฝั่งรายจ่ายมันเพิ่มขึ้น
แล้วทำไงไม่ทำก็ไม่มีกินทำไปก็ไม่เหลือ
ชีวิตก็เข้าตาจน เพราะราคาน้ำมันนี่เป็นเหตุ
อันนี้เขาก็ท้วงมาผมก็บอกเออก็จริง ก็เห็นด้วย
ว่าเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้กระทบเฉพาะค่าขนส่งค่าผลิต
ไม่กระทบต่อภาคขนส่งภาคอุตสาหกรรม แต่มันกระทบไปถึงชาวไร่ชาวนาด้วย
พูดถึงเรื่องเกษตรกร วันนี้ก็มีข่าวดีมาเรื่องราคาปุ๋ยครับ
ราคาปุ๋ยเนี่ย ผมพูดวันก่อนว่า ช่วงที่มีสงครามรัสเซียกับยูเครน
มันทำให้ปุ๋ยจากรัสเซียส่งออกมาไม่ได้ บ้านเราเนี่ย ปุ๋ยส่วนใหญ่
เราสั่งมาจากรัสเซีย พอส่งเข้ามาไม่ได้ อีกหน่อยราคาปุ๋ย
ก็จะขาดแคลน แล้วจะแพงขึ้นไปอีกสุดท้ายเวรกรรมมันก็ตกลงไปถึงชาวไร่ชาวนา
ราคาปุ๋ยตอนนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์บอกว่ายังไม่อนุมัติให้ขึ้นราคา
แต่ว่าคนที่เป็นชาวไร่ชาวนาที่ท่านนั่งฟังนั่งชมรายการนี้อยู่ต่างจังหวัด
ท่านรู้อยู่แก่ใจว่า ถึงกระทรวงพาณิชย์ไม่อนุมัติให้ขึ้นราคาแต่มันขึ้นล่วงหน้าไปแล้วครับ
ใครไม่ซื้อราคาตามที่พ่อค้าร้านค้า กำหนด ก็ซื้อไม่ได้
ราคาที่ซื้อวันนี้กับราคาที่ซื้อพรุ่งนี้ก็ขยับ เขาเรียกว่ามันโคตรแพง
หลายคนที่ทำไล่ทำนากันมาแต่ไหนแต่ไรจนอายุเท่าแก่แล้วเนี่ย
เกิดมาไม่เคยเห็นราคาปุ๋ยแพงเท่านี้ เกิดมาไม่เคยเห็นว่าเขาแบ่งขายปุ๋ย
แต่ก่อนนี่ขายเป็นกระสอบ แต่เป็นกระสอบแพงซื้อไม่ไหว
ก็ต้องแบ่งขายซื้อกันเป็นกิโล เหมือนซื้อข้าวสารนะครับ
เพราะว่าชาวไร่ชาวนาไม่มีเงินจะซื้อเป็นกระสอบ
ไม่มีเงินซื้อเป็นกระสอบเอาแล้วที่บอกว่า วันนี้มีข่าวดีเนี่ย
ข่าวดีอะไร ข่าวดีก็คือว่า เรากำลังจะนำปุ๋ย
จากประเทศซาอุดีอาราเบียเข้ามาได้แล้ว
ข่าวดีอยู่ตรงนี้ ข่าวดีนี้มาจากคุณธานีแสงรัฐ
อธิบดีกรมสารนิเทศ อธิบดีกรมนี้เขาทำหน้าที่เป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศ
ไปอีกตำแหน่งหนึ่ง คุณธานีบอกว่า เรื่องนี้เป็นผลพวง
จากการที่รองนายกคุณดอนปรมัติวินัย
นำคณะนักธุรกิจ เดินทางไปเจรจากาซาอุดีอาราเบีย
เขาเจรจากันหลายเรื่อง แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เจรจากันก็คือว่า
ขอให้ซาอุขายปุ๋ยให้เราอีกทางหนึ่งได้ไหมนี่แนวโน้มมันดีตรงนี้
ที่ว่าอีกทางหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เราพยายามแก้ปัญหา โดยการซื้อปุ๋ยจากจีนมาทดแทน
ที่นำเข้ามาจากรัสเซีย แต่ว่าถ้าได้จากซาอุมา
อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยอีกประเทศหนึ่งอันนี้เราก็อุ่นใจขึ้น
เพราะว่ามันจะทำให้ราคาปุ๋ยเนี่ยไม่ขาด
คือปุ๋ยไม่ขาดตลาดว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนราคา
มันทำยังไงที่จะให้ราคามันถูกลงอันนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจา
แล้วมันขึ้นอยู่กันว่ารัฐบาลเนี่ยอย่าเห็นแก่ได้
กับเรื่องปุ๋ยคือให้เข้ามาแล้วเก็บภาษีนำเข้าให้มันถูกที่สุด
รัฐบาลต้องใจปั้ม เก็บภาษีนำเข้าให้ถูกที่สุด
แล้วพอภาษีนำข้าวถูกต้นทางมาไม่แพงเกินไป
ราคาปุ๋ยก็จะได้ถูกลงมา ลมหายใจชาวไร่ชาวนาชายสวน
จะได้หายเครียดกับเรื่องราคาปุ๋ย เรื่องราคาน้ำมันนั่นก็เครียดพออยู่แล้ว
มาเจอเรื่องราคาปุ๋ยเข้าไปอีก หนักเลยครับ
ฉะนั้นวันนี้รัฐบาลจะต้องคิดถึงเรื่อง
ชาวไร่ชาวนาให้มากด้วยนะครับ เพราะว่านี่เป็นยุคที่
ผมคิดว่าเขาลำบากที่สุดกับต้นทุนทั้งเรื่องน้ำมัน
กับต้นทุนทั้งเรื่องปุ๋ยและจีปาตาที่เดินหน้าขึ้นราคา
ก็นี่คือขีดเส้นใต้ที่เรียกร้องไปถึงรัฐบาลสองสามเรื่อง
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วย